หลู่นะคะ รักมาก
ก็คือพี่นีโน่ปรากฏว่าข้อมูลตรงกัน

โดยได้ออกมาเปิดใจนะคะในช่วงสามวันแรกค่ะ
ก็ได้สัมผัสได้ว่าพี่โอบารุธยังอยู่ที่ห้องนอน

ซึ่งก็ได้เล่าให้พ่อแรมฟังนะคะ
พ่อแรมก็เลยได้ทำพิธีเชิญวิญญาณในวันถัดมาค่ะ
ยังมีคนกระซิบบอกว่าพี่โอจะให้เลขเด็ด

ในการรักษาตัวก็ออกมาตรงเป๊ะเลยล่ะค่ะ

ของแบบนี้เราเองไม่ได้ไปเห็นกับเขา
เราก็ไม่รู้ว่าเขาเห็นจริงไม่จริงยังไงนะครับ
คุณผู้ชมก็เอาเป็นว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยของคุณผู้ชมเองแล้วกันนะคะ
แต่ส่วนตัวเชื่อเรื่องการทำบุญแล้วก็บาปบุญนะคะคุณผู้ชม
ไงก็เราเป็นศาสนาพุทธหรือว่าศาสนาอะไรก็ตามนะคะ
ก็เผยแผ่เมตตาต่อกันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีค่ะ